คุณผู้ชมคะไปดูความเคลื่อนไหว

ก็มีการไปรวมกลุ่มกัน
แล้วก็เราก็เคยนำเสนอข่าวก่อนหน้านี้
เป็นกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยนะคะ

รวมพลคนอยากเลือกตั้ง
แล้วก็เรียกร้องให้มีการจัดการเลือกตั้งในปีนี้นะคะ
ก็มีการพูดถึงเรื่องของการพิจารณานั่นแหละฮะ
กฎหมายลูกการเลือกตั้งสอสอ
ที่มีการเลื่อนออกไป เก้าสิบ วันหลังประกาศ
ในราชกิจจานุเบกษา
ซึ่งขั้นตอนของสนชก็มีการพิจารณาวาระสองวาระสามไปเรียบร้อยแล้ว

มันจะทำให้เกิดการเลือกตั้งที่ยืดเยื้อออกไป
ดังนั้นอยากเลือกตั้งแล้วเร็วนี้นะครับ

กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยก็นำโดยนายรังสิมันโรม
ศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือว่าจานิว

ฟังเสียงกันเลยนะคะ มีผลทำให้การเลือกตั้งนะครับ ที่ควรจะเกิดขึ้น ในปีนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นจึง
ที่ เราหลาย ๆ คนมารวมตัวกันที่แห่งนี้นะครับ โดยหวังว่าจะเป็นการแสดงพลังนะครับ เพื่อให้เห็นว่าการเลือกตั้งจะต้องเกิดขึ้นในปีนี้เท่านั้น ในเดือนพฤศจิกา ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้สัญญาไว้
ซึ่งนายรังสิมันโรมก็เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาลาออก

เขาบอกด้วยนะว่าครั้งต่อไปเนี่ย
จะไปนัดกันวันที่ สิบ กุมภาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ส่วนทางนายศิรวิทย์เนี่ยก็นัดกลุ่มมวลชนให้ไปร่วมกิจกรรม วี วอล์ก
จัดขึ้นที่สวนลุมนะคะวันนี้ตอนห้าโมงเพื่อให้กำลังใจ
แล้วก็เดินคู่ขนานไปกับกลุ่มวีวอล์ก
ที่กำลังเดินเท้ามุ่งหน้าไปที่ขอนแก่นนั่นเองนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่ากิจกรรมแบบนี้จะจัดไปเรื่อย
จนถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ถือว่ามีเจ้าหน้าที่คอยมาดูแลความเรียบร้อยอยู่นะคะ
ตำรวจในเครื่องแบบแล้วก็นอกเครื่องแบบ
หลังจากนั้นก็เสร็จสิ้นลงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ
วันนี้เรื่องการเมืองกลายเป็นประเด็นพาดหัวใหญ่

มีภาพข่าวของแกนนำแนวร่วมกลุ่มต้านคอสชปราศัยโจมตีด้วยนะครับแล้วก็